เพราะรัฐบาลอาจจะมีการปรับเพิ่มราคาเพื่อให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง

ยังคงใช้น้ำมันได้ราคาถูกแบบนี้ต่อไปนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
ราคาน้ำมันดิบดูไบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

ส่งผลให้ราคาขายปีกน้ำมันในประเทศ
เหลือราว ยี่สิบสี่ บาทในช่วงปลายปี

ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปตท.ประเมินว่า
ราคาน้ำมันดิบจะยังอยู่ในช่วงขาลง
จากกำลังการผลิตที่ล้นตลาด
ราคาตลาดดูไบจะปรับเพิ่มขึ้น
แต่คงไม่เกิน หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ถ้ามีการ กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาในตลาดมาก
อย่างเช่นตอนนี้อเมริกาก็ประกาศให้มีการส่งออก

ว่าน้ำมันจากอเมริกาจะมีเข้ามาในตลาดมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งถ้ามีเข้ามามากเนี่ยก็คงจะกดดัน
ทำให้ราคาน้ำมันก็อยู่ในระดับต่ำอย่างนี้

ก็คิดว่าราคาน้ำมันน่าจะอยู่ในระดับ ค่อนข้างต่ำ
ไปอย่างนี้ไปอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปีครับ
เคลื่อนไหวตามทิศทางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
จะยังอยู่ในช่วงขาลงต่อไป
หรืออยู่ในกรอบ สามร้อยถึงสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
จากปัจจุบันราคาที่กว่า สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน

อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบเก้า สตางค์
ตามราคาน้ำมันย้อนหลัง สามถึงหก เดือน
ก็จะอยู่ในช่วงขาลงเช่นกัน

จากปัจจุบันอยู่ที่ลิตรละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์

ใกล้เคียงกับราคาขายปลีกในปัจจุบัน
ที่กิโลกรัมละ สิบสามบาทห้าสิบสตางค์

พิจารณาปรับราคาขายปลีกให้สะท้อนต้นทุน
จะต้องเติมการ์ดในราคาแพงขึ้น
ณเดือนนี้อยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับ
แต่ว่าทิศทางเนื้อก๊าซลดลง
ส่วนว่ามันจะลดลงมาอยู่ในระดับ
ประมาณต่ำกว่า สิบสี่ บาทเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
คงต้องติดตามอีกสัก สองสาม เดือนครับ

เพราะกระแสคัดค้านต้นทุนของภาคประชาชน
ไว้ที่ลิตรละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์

และยืนราคานี้ต่อเนื่อง เจ็ด ปี
ทยอยปรับขึ้นราคาตามนโยบายของแต่ละรัฐบาล
ปัจจุบันอยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบสตางค์
แต่ก็ยังต่ำกว่าต้นทุนที่แท้จริง
ซึ่งผลการศึกษาของสถาบันวิจัยพลังงาน
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยยืนยันว่า
ซึ่งยังไม่รวมกับการคำนวณราคาขายปลีก

เป็นจังหวะที่จะปรับโครงสร้างราคาให้สะท้อนต้นทุน
นาทิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน